เรื่องนี้ไม่รู้จะเห็นใจจะเซ็งหรือจะยังไงดีนะคะ
คือวัยรุ่นคู่อริกันไล่ฟันกันอีกแล้วอะค่ะ
คนหนีคนตามไล่กันมาอยู่ดี
แม่ขี่ไประวังหลังไปมันก็บังคับรถได้ไม่ดีพอถูกไหมคะ

พุ่งชนกระบะที่จอดอยู่เจ็บไปทั้งสามคนเลย ครับ
แต่ก็ยังต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดอยู่นะถึงแม้จะเจ็บจากรถชนนะคะ

ทั้งสามคนที่ล้มก็บาดเจ็บนี่วิ่งหนีเข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
วงจรปิดริมถนนสุขาพิบาลหกค่ะ
ใกล้กับโค้งร่มประดู่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะคะ
น้องคนเจ็บเนี่ยซ้อนกันมาสามคน
ถูกอีกสองคันที่มากันสี่คนขี่เบียดง้างมีดจะฟันอยู่แล้ว
คันนี้ก็เลยเสียหลักพุ่งชนท้ายกระบะอย่างจัง
แล้วก็เลยรีบวิ่งหนีกันเข้ามาค่ะ
ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่งในระแวกนั้น
นะคะส่วนคู่กรณีทั้งสองคันขี่หนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ นี่หลังเกิดเหตุค่ะ
สพบังพลีได้รับแจ้งก็เลยรีบประสานอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูมาช่วยเหลือนะคะ
ก็เคราะห์ดีค่ะอาการบาดเจ็บไม่มาก
นำส่งโรงพยาบาลก็ปลอดภัยทั้งสามคนแล้วนะคะ เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ลงตรงจุดตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ได้คุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในเหตุการณ์เขาบอกว่า
ก็เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่ฟันกันมาแล้วก็มาเสียหลักชนท้ายรถที่จอดอยู่ข้างทาง
คือโชคดีแหละที่คนเจ็บเนี่ยไม่มีใครเป็นอะไรมาก
ส่วนในคนก่อเหตุมันขี่หนีไปเลยนะ
ไม่คิดจะชะลอไม่คิดจะจอดดูหรืออะไรเลย

หลบชนท้ายหลบชนท้ายเลย
แล้ววัยรุ่นที่ล้มที่ชนนี่เจ็บเยอะไหมครับ

พลเมืองดีที่ได้คุยกับคนเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะ
คล้ายกันกับที่พี่รอปภเล่านี่แหละ
ว่าก็เห็นขี่รถไล่กันมาเลย
แต่เขาได้ยินข้อมูลเพิ่มเติมมานะ
ชนวนเหตุครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมาจากความรัก
แต่จริงไม่จริงนี่คงต้องถามทั้งคนเจ็บและคนก่อเหตุดูอีกทีนึงอะค่ะ
ข้าวแต่ไปเจอคู่อลิ แต่ไปเจอคู่อลิแล้วเสร็จทีเนี้ย ด้วยการที่แบบเขาบอกมองหน้ากัน
คู่อลีก็เลยวกรถกลับมาไล่กันมาการที่ว่าผมไม่เชื่อหรอกว่ามันแค่เหตุผลมองหน้ากัน อ่าก็เลยสอบถามไปเรื่อยๆจน ได้การว่าเป็นเรื่องของแฟนเก่ากับแฟนใหม่
ทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกวิโรธตัดโสค่ะ
ผู้กำกับการสพบังพลีก็บอกว่าให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่หาข้อมูล
แล้วก็เบาะแสคู่กรณีเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ